ร้านที่จะนำเสนอวันนี้เป็นร้านเป็ดย่าง

เป็ดย่างจากร้านติ่งเป็ดย่างนะคะ
มีทั้งเป็ดย่างเป็ดพะโล้เนื้อนุ่ม

และเครื่องในมาพร้อมกับน้ำราดพะโล

อร่อยนุ่มไม่เหนียวมีให้เลือกทั้งบะหมี่

เยอะแยะมากมายส่วนเมนูข้าวก็มี

หรือถ้าคุณชนะอยากกินกระดูกก็เอากระดูกไปด้วยก็ได้เหมือนกัน ชอบแทะกระดูกเฮ้ย กินเนื้อสิไม่เอากระดูก ใครสนใจอยากจะสั่งนะคะถ่ายภาพเก็บไปเลยนะคะหนึ่งสองสาม ใช่ไหมใครอยากจะฝากร้านก็ทำตามกติกานะคะเข้าไป
ในอินบ็อกซ์ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีค่ะส่งภาพสินค้าของคุณมาหรือว่าจะถ่าย
มาไม่เกินหนึ่งนาทีก็ได้บอกรายละเอียดสถานที่ตั้งช่องทางจัดจำหน่ายและราคามาให้ชัดเจนเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะนำเสนอร้านค้าของคุณแล้ว เอาล่ะครับบอกแบบนี้แล้วกันนะครับไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมที่จะจับมือคุณผู้ชมผู้ประกอบการร้านค้า
แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ